นี่ดูเหลือเกินครับ มีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นครับ ฝ่ายเพชร ผดุงเพชรสี่หมื่นเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยครับผม อ่าฮะ ครับ
ฆาตเมืองดอกบัว ควงหมัดขวาต่อยสังหาร เขาคือเพชร
ฆาตกกันบุตร ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
ชื่อธวัชชัยมีสินชัยอายุ สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้วเก้าสิบสามครั้งชนะหกสิบสี่แพ้ยี่สิบแปดเสมอหนึ่งครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนเพชรนาริน
อาทิคมยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพิฆาตหรือเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีกกันบุตร
ชื่อขจรพงศ์สุวรรณตีอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว เก้าสิบสอง ครั้ง ชนะ หกสิบห้า แพ้ ยี่สิบห้า เสมอ สอง ครั้ง
คลื่นลูกเก่าเจอคลื่นลูกใหม่นะครับมวยคู่นี้มีดีคนละอย่างเลยครับ
มุมแดงสดกว่าสูง กว่า อ่ารูปร่างสูงกว่าด้วยนะครับหนุ่มแน่นกว่า
ผ้าใบต้องบอกว่าโชคโชนเหลือเกินนะครับรายนี้
เวทีราชดำเนินครับ อ่าไม่ธรรมดานะครับ
แม่ไทยรัฐเอาแชมป์ราชดำเนินมาออกตู้ให้ได้ติดตามเลยนะครับ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแทร่มาใหม่ครับเพชรพิฆาตกกันบุตร
ของพลตำรวจตีครับกมลสันติกันบุตรครับ
อ่าอยู่ในสีเสื้อของท่านนะแต่ว่าวันนี้นี่บังหลดประกายฟ้าสิทธิ์เสยนะครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรพิฆาตครับ จากแคมป์มองเทพธนบุรีเลยครับ
บังหลดขณะที่มุมแดงนี่มีอาจารย์จุ พยุงศักดิ์รักสัตว์ครับ
จากโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์เลยครับ
พี่น้องกันนะราชสิงห์ราชสี อ่า ใช่ครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
จากแดงสตอแล้วครับรายนี้ มุมแดงจาก โคราชครับ ยกที่หนึ่ง
ติดตามยกที่หนึ่งคู่รองของรายการวันนี้ครับ
ช่วงที่กรรมการเรียกคู่นี้มากางเกงสีน้ำเงินนี่แม่ต้องมองเงยมองหน้าเลยนะครับ
พักกางเกงสีแดงเนี่ยความสดนี่อยู่ที่แดงนะครับ
ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชอายุ สิบแปด เพชรพิฆาตหรือว่าเอกพิฆาตกอกันบุตรนะครับอายุ
สิบห้า มาจากอุบลราชธานี ว่าไง คุณอนุมัติรู้ไหมเนี่ย ฝ่ายแดงนี่ราชสิงห์นี่นะ เขามีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะ
ท่านวิเชียนจันทโนไทยนะเป็นผู้จัดการ
นี่ผู้ว่านครราชศรีมานะ
หัวหน้าเป็นนายกเทศมนตรีนครราชสีมา
ราชนี่สุรวุฒิเชิดชัย แล้วก็มีท่านนพวัฒน์โพงามนี่ผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาโคราชนครราชสีมาเนี่ยเป็นผู้ควบคุมดูแลอยู่
แค่ชื่อนี่มันมันค้ำมาเลยเนี่ยฮะ
คู่นี้ผู้จัดการทั้งสองฝ่ายยิ่งใหญ่มากนะยิ่งใหญ่มาก
เกงสีน้ำเงินเก๋ากว่าเยอะอดีตแชมป์ที่แกราชดำเนินด้วยนะ
ไม่ธรรมดานะครับเอกพิฆาตหรือว่าเพชรพิฆาต
นักมวยที่เปลี่ยนชื่อมาส่วนมากแม่มาเปลี่ยนชื่อแล้วจะมาดังที่นี่ทั้งนั้นเลย
รูปร่างโครงสร้างแล้วมันน่ารักมากเหลือเกินนะไอ้เจ้าราชสิงห์

มียึกมียักษ์นี่เป็นมวยที่เรียกว่านิ่ง

น้ำเงินนี่แทบจะไม่ต้องมีพี่เลี้ยงแล้วความเก่า
กระดูกมวยนี่นะฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบนะ

ท่านผู้ชมครับคู่แรกเปิดหัวมามันเฮี้ยนนะครับ

คู่นี้ว่ายังไงแม่มวยไทยปกติเขาชกกันห้ายก

มวยใหญ่นะนี่คู่นี้ยิ่งใหญ่ขึ้นมานะ

ไปล้อเล่นกับรุ่นพี่ไม่ได้นะพี่ปะเอาตายเลยนะ
แต่ว่าใกล้ๆนะขยับด้วยความมั่นใจเลย

อย่างนี้อย่างนี้ไปล้อเล่นไม่ได้เอาคืนมาก้านคอ
ใกล้ไม่สนด้วยพยายามเจาะยางตลอด

ถูกต้องมันแน่สนุกแน่

ขวาต่อยขวานี่อันตรายมาก

ต้องระวังก้านคอด้วยนะราชสิงห์ได้ช่วง

ไม่มีการมารอมาเต้นหลังพิงเชือกเชือก
บัลลังก์ไม่มีครับหมดยกแรก
ฝ่ายแดงหนึ่งราชสิงห์นี่สูงยาวเข่าดี
โอ้โหหัวแข้งซ้ายเข้าไปเข้าไปกกหูเลย

ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วย

วันนี้ดูแนวโน้มจะมีหลายคู่

เกงสีน้ำเงินนี่ต้องเปิดเกมตลอดครับ
ได้ชื่อได้ชั้นแต่เสียช่วงนะครับ
ขึ้นมาเลย อ่าว่า นี่ต้องบอกแฟนมวยตู้นิดนึงนะ ว่า

ไทยรัฐทีวีนะบอยบอยหนองแคร์นะ

มันพลิกตลอดนะพลิกทุกนัดด้วยนะ

แบร์ไม่มีศึกนี้จำไว้เลยว่าแบร์ไม่มีโบไม่มี
คุณโอ๊ตมินบุรีก็ชอบต่ออย่าไปต่อเพลินนะ

เจาะยางนี่ลูกเจาะยางเห็นไหมแต่ละแข้งออกมานี่
ความหนักความแรงเนี่ยกระดูกมวยได้เปรียบรุ่นพี่นะ

ตอนนี้เปลี่ยนชื่อนะก็เป็นเพชรพิฆาต

ลายกาดเจาะยางถ้าเจ็บเมื่อไหร่แล้วเป็นเรื่องทันที
เห็นไหมอะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้คุณผู้ชมครับ
ความเก่ามาแล้วพี่ป่าเริ่มโชว์แล้วเกี่ยวล่างได้เลยนี่
แต่ยกขึ้นไปนี่ถึงหน้าอกเลยนะอันตรายครับ

ขวาต่อยขวานี่มีศอกเข้ามาแจมด้วย

แถมมีเจาะยางด้วยเนี่ยตรงนี้มันระวังล่างโดนบนระวังบน
โดนโดนล่าง กรรมการศักดิ์ แกถึงตัวตลอดติดตลอดนะ
โอ้โห เต็มคางนะยังไม่หล่นนะครับแม่
ทิศทางได้แล้วน้ำหนักยังไม่ได้โล้ไม่ลงครับเกี่ยวไม่ลง
ลูกหันขาก็อันตรายนะโอ้โห
ยกเข่าเข้าไปนี่แทบปลายคางเลย

เป็นเกมที่สุดยอดอีกคู่หนึ่งครับคุณผู้ชม
อย่าเพลินอย่าเพลินนะท่านต่ออย่าเพลินนะ
ตัดล่างเดินตลอดครับ
เอกพิฆาตหมัดขวานิ่งนะถ้านิ่งแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ถ้าไปยืนตัวแข็งก็เรียบร้อยทันทีราชสิงห์เจ็บไหม
เอาแล้วดิเอาแล้วลูกจ่อยางนี่โอ้โหอันตรายจริง
สับศอกสั้นคืนมา เกี่ยวผิดจัง โอ้ยโดน
โกงโกงสะอึก ติดมาตัดจับเกี่ยวไม่ลงไม่ลงแม่ลูกนี้
ตัวมันใหญ่อะ

ขยับเดินเอาว่ายังไงราชสิงห์เจอหมัดแม่
เสียวไปเสียวมาครับคุณ ผู้ชม โอ้ โหนั่งไม่ติดแล้วครับแบบนี้สีปากโดยตลอดอะพี่ป่าดูโอ้เตะขวาต่อยขวาเกี่ยวล่างล้มทั้งยืน ลูกถนัด่ เลยลูกนี้ไม่ต้องสอนกันมาเลยอะ นี มั่นใจยัง

หาเลย ต่อยหมัดซ้ายขวาสลับ ทางด้านราชสิงห์นี่หวดแข้งขวาโต้ โอ้โหหวดแข้งขวาเข้าชายโครง เพชรพิฆาตนี่คอยขู่ ตลอด นะครับ อดีตแชมป์ ของของเวทีราชดำเนินที่ เลี้ยงลง
ครับ อ่าโอ้โหคู่นี้ต่อยกันดุเดือดสุดมันเหลือเกินนะครับ ไม่ใครก็ใครคนหนึ่งเลยครับเอ้าเดี๋ยวดูครับสุดท้ายแล้วใครอยู่ใคร
ไปนะพี่ชัยนะ น่าจะไม่ครบนะคู่นี้นะอ้าวตามต่อยกที่สามครับ ชีวิต

หรือเปล่าแต่เสียงเชียร์วันนี้กางเกงสีน้ำเงินนี่
อันตรายทุกลูกเลยนะ โอ้โหเตะขวาต่อย

เครื่องเลย ต่อยหมัดมีศอกสลับ
เสริมมาทุกอันทุกอย่างโอ้โหแม่ดูครับมีหวัด

ครับเอกพิฆาต อย่าหมดนะ ถ้าเดินต้องเดินให้
ลอดนะ เดินละทีมงานสั่งเดินละสั่งเดิน

เจ็บไปหมดแล้ว นี่ เจ็บหรือเปล่า
จ่ายอีกแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห แหม่เจียนอยู่เจียนไปตั้งแต่ยกสองแล้ว

นี่บอกแล้วเปย์หมอรอทำงานเลย

ก็บอกบอกแล้วว่าบรรดาแฟนมวยตู้อย่าไปต่อนะ
นี่มันยอดมวยไทยรัฐมีพลิกทุกนัด

ถ้าคู่แรกน็อกกันแบบเจ็บๆเนี่ย

คู่นี้ก็จบนะครับเจ็บหนักจริงๆครับ

พอกาดตกนี่โดนหมัดเลยสู้ความเก่าไม่ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าติดตามผลงานต่อไปของทางด้าน

ว่าเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรี

เวลาเปลี่ยนแล้วมันพอมาชื่อมาที่นี่นะ

ผมมีความขยันมากกระตือรือร้นเป็นอย่างนั้น

อันตรายจริงครับสำหรับเอกพิฆาตนะครับ
หรือว่าเพชรพิฆาตเอาชนะทีโกราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
ไปในยกที่สามพักสักครู่